เหตุการณ์แปลกต่อไปนี้ที่จะให้คุณผู้ชมได้ดูกันเนี่ยนะคะ
ผู้หญิงคนนึงเนี่ยเธอป่วยติดเชื้อในกระแสเลือด
แล้วก็นอนโคม่าไม่ได้สติอยู่ในโรงพยาบาลสองอาทิตย์กว่านะคุณผู้ชม

สามีนี่ทำใจแน่นอนว่าภรรยาตายแน่
เอาโต๊ะมาตั้งคือเตรียมจัดงานศพแล้ว
เตรียมลงแล้วนะฮะ ใช่ค่ะปรากฏจู่ผู้หญิงคนนี้
ฟื้นขึ้นมาแล้วฟื้นขึ้นมาคือพูดจาได้ด้วยนะคะ
เนี่ยมันเป็นเรื่องแปลกที่เกิดขึ้นนะคะ
ญาติที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยนะคะขนข้าวของพวกเก้าอี้มาเอ่ย
โต๊ะหมู่บูชาเอ่ยก็เตรียมแล้วล่ะ
จะจัดงานศพที่บ้านสะพังเขินที่อำเภอสองพี่น้องสุพรรณบุรีค่ะคุณผู้ชม
ก็ทำไงต่อพอเอามาแล้วก็ต้องขนกลับขึ้นรถเอาไปคืนวัด
เพราะว่าอะไรไม่ต้องจัดงานศพแล้ว
เนื่องจากนางสาวทัศนีศรีสว่างหรือว่าหยวกอายุสี่สิบเจ็ดปีนะคะ
เป็นภรรยาของนายศรีสวัสดิ์ปานสังอายุห้าสิบสี่ปี
คือสามีก็บอกนะว่าภรรยาป่วยติดเชื้อในกระแสเลือด

หมอเจาะให้ยาฆ่าเชื้อเข้ากระดูกสันหลัง
รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลสมเด็จพระสังฆราชองค์ที่สิบเจ็ด
ภรรยาไม่ได้สติมาสองอาทิตย์กว่า
คือไล่เลียงอาการแบบนี้คุณผู้ชม
อาการมาซุดตอนเที่ยงคืนวันที่หนึ่งพฤษภาคม
ร่างกายอ่อนแรงตอนนั้นหมอบอกว่าให้ทำใจ
ญาติพี่น้องก็เลยปรึกษากันบอกว่าเดี๋ยวสายของวันที่สองเนี่ย
ถอดเครื่องช่วยหายใจแล้วนะแล้วเดี๋ยวจะพากลับบ้าน
ตอนนั้นเนี่ยญาติพี่น้องก็เตรียมสถานที่
เพื่อที่จะตั้งศพนิมนต์พระสงฆ์แล้วด้วยนะคะ
มาจากสามวัดจะสวดอภิษฐรรมสามคืน
แต่จู่เช้าวันที่สองพฤษภาคมค่ะ
ภรรยาก็ฟื้นกลับคืนมาเป็นปกติพูดคุยได้
พยักหน้าได้ขยับมือขยับนิ้วได้
สามีคิดว่าเป็นปฏิหารเพราะครอบครัวเนี่ยนะคะ
กราบไหว้ไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำหมู่บ้าน
แล้วก็ตั้งจิตภาวนาอยากให้อาการของภรรยาดีขึ้น

ถามว่าจะให้ น้องว่ามา เอามาบ้านนี่แบบสภาพนี้หรือว่าจะให้ช่วยออกซิเจนมาก่อนแล้วก็เอามาชักบ้านอะไรอย่างเงี้ย เรามาสองสองอาทิตย์แล้ว สองอาทิตย์เขาไม่ให้กลับไงให้เจาะเลือดสแกนสมองใหม่ความดันดีขึ้นแสดงว่า สองอาทิตย์กว่า
คนไข้เริ่มมีสติเริ่มรู้สึกตัว ตั้งหีบตั้งอะไรเรียบร้อย
แล้วรู้สึกไงฮะพอรู้สึกนี้ก็ดีใจ ดีใจ
โอ้เนี่ยสามีบอกแบบนี้แล้วสับปะเหลอประจำวัดศรีเฉลิมเขตเนี่ยนะคะ
ก็คือนายมาดามเนี่ยบอกว่าโอ้เตรียมงานศพเตรียมโลงแล้วเตรียมทุกอย่างแล้ว
มนต์พระแล้วญาติผู้ใหญ่บางคนเนี่ยนะนำหลีดมาให้แล้วด้วยค่ะ
สุดท้ายเนี่ยต้องรีบยกเลิกขนข้าวของที่ขอยืมมาเนี่ยนะคะ
เอาไปคืนวัดเมื่อเย็นวันที่สี่พฤษภาคม
นี่ถือว่าเป็นบุญกุศลคนที่ดวงชะตายังไม่ขาด
ยังไม่ถึงคาดนะถือว่าหมดเคราะห์หมดโศก

ลูกสาวของผู้ป่วยเนี่ยนะคะ
ก็บอกว่าทำงานอยู่ที่ชนบุรีพ่อโทรมาบอกนะ
บอกว่าแม่ยังไม่ตายแม่ฟื้นขึ้นมาแล้ว
ลูกสาววัยยี่สิบเจ็ดปีคนนี้ค่ะนางสิริวัลเนี่ยค่ะ
บอกว่าตกใจมากดีใจมากทำอะไรไม่ถูก
แต่หลังจากนี้จะไปแก้บนกับสารพ่อปู่จอมทอง
เพราะว่าขอพรเอาไว้นะคือไปขอไว้
ว่าขอให้แม่อาการดีขึ้นขอให้แม่หายป่วย
แล้วพ่อกับแม่ของ ผู้หญิงที่ป่วยเนี่ยนะคะ
ก็บอกว่าอยู่เพชรชบูรณ์นะอยู่กันตายาย
พอลูกเขยโทรมาบอกบอกว่าลูกสาวฟื้นคืนมาแล้ว
รอดตายปฏิหารโอ้โหทั้งพ่อและแม่เนี่ยดีใจมาก
พูดอะไรไม่ออกเพราะว่ามีลูกสาวคนเดียว

บันดาลให้ลูกสาวหายป่วยกลับมาอยู่กับพ่อกับแม่นะคะ